คือเราเนี่ยคอยช่วยเหลือกันในยามที่มีคนตกทุกข์ได้ยากกันเป็นประจำอยู่แล้วนะคะ
และล่าสุดที่จังหวัดกำแพงเพชรเขามีร้านค้าแห่งหนึ่งใจดีมาก
เหมากุ้งเกือบสี่ร้อยกิโลกรัมออกมาแจกจ่ายค่ะ
นี่คุณผู้ชมมาที่ร้านนี้เลยจ๋าแม่กลองนะคะ
ตั้งอยู่ที่ตำบลในเมืองอำเภอเมืองกำแพงเพชรจังหวัดกำแพงเพชร
ที่นี่เขามีการประกาศแจกกุ้งให้กับชาวบ้านในพื้นที่
เพื่อนำไปประกอบอาหารทานลดค่าใช้จ่ายในช่วงสถานการณ์โควิด สิบเก้า แบบนี้ไงคะ
เขาจะมีการแจกให้กับชาวบ้านครอบครัวละหนึ่งถุง
ซึ่งกุ้งจำนวนที่นำมาแจกเนี่ยค่ะมีน้ำหนักถึงรวมแล้วเนี่ยนะสามร้อยเก้าสิบกิโลกรัม
เกือบสี่ร้อยกิโลกรัมไปแล้วอะคุณ
ไอเดียนี้นะคะเป็นของนางสาวทิพยรัฐชนลภูมิหรือว่าคุณจ๋า
คุณจ๋าเนี่ยเป็นเจ้าของร้านจ๋าแม่กลองอายุสามสิบห้าปีนะคะ
คุณจ๋าเล่าให้ทีมงานตลอดข่าวของเราฟังนะคะว่า
สาเหตุในการแจกกุ้งเนี่ยคือเขาอยากจะช่วยชาวบ้านในพื้นที่ในการลดค่าใช้จ่าย
ในยุคที่ก็ต้องบอกว่าข้าวยากหมากแพงอะนะ
ประมาณนี้เนื่องจากสถานการณ์โควิดสิบเก้าด้วย
แล้วก็ยังเป็นการช่วยเหลือเกษตรกรผู้เลี้ยงกุ้งในจังหวัดนครปฐมด้วยนะคะ
หลังจากที่ทางร้านแห่งนี้เขาโพสต์ลงเพจว่าเขามีการแจกกุ้ง
ไม่นานเนี่ยก็นี่ค่ะมีชาวบ้านมาเลยมาต่อคิวรับกุ้งนะคะ

มีการเว้นระยะห่างกันด้วยนะคะ

คนท้องเข้ามารับนะใช้เวลาแจกกุ้งเนี่ย
ชั่วโมงหมดหมดเลยนะคะก็เป็นเรื่องราวที่ดีเนาะ
เป็นเรื่องราวที่ประชาชนคอยช่วยเหลือกันในช่วงสถานการณ์ที่มันคับขันแบบนี้นะ
อย่างที่บอกว่าคนไทยมีน้ำใจมากนะคะ
เราได้เห็นน้ำใจของคนไทยในช่วงที่เราแบบมีอยู่ในสถานการณ์วิกฤตแบบนี้
เยอะมากนะคะก็ต้องขอบคุณเนาะที่ยังคงนึกถึงคนอื่น
มีน้ำใจซึ่งกันและกันนะคะยังไงคนไทยเราก็ไม่ทอดทิ้งกันนะคะ
ชื่นชมเป็นกำลังใจให้กับทุกคนจริงนะครับ